ว่าพูดถึงกำลังใจค่ะน้ำจิตน้ำใจของคนในวงการบันเทิงเนี่ย
ก็ส่งให้อย่างต่อเนื่องเลยนะครับเพราะว่าความช่วยเหลือของคนในวงการบันเทิงเนี่ย
โอ้โหส่งกันแบบไม่ขาดสายจริงเพราะว่าอย่างที่พี่แจ๊คบอกว่าในครั้งนี้
เหตุการณ์ครั้งนี้ผลกระทบวงกว้างชาวบ้านหลายคนเดือดร้อนมากนะคะ
อย่างคุณก้องห้วยไร่ค่ะคุณผู้ชมไปดูกันหน่อย
คุณก้องห้วยไร่โพสต์ผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัวตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะ
ว่าได้ส่งน้ำดื่มจำนวนหนึ่งหมื่นสองพันขวดค่ะส่งให้กับผู้ที่ประสบภัยนะคะ
พร้อมกับโอนเงินบริจาคเพื่อนำไปซื้อเครื่องอุปโภคบริโภคไปส่งให้ถึงมือประชาชนที่ได้รับผลกระทบด้วยค่ะ
ขณะเดียวกันที่ดีเจบุ๊กโกะค่ะทำข้าวกล่องนะคะ
ส่งเข้ากล่องไปเลยค่ะสามร้อยกล่อง
ส่งไปที่ศูนย์ช่วยเหลือประชาชนของอบตบางพลีใหญ่นั่นเองนะฮะส่วนแท็ก
พระรันยูค่ะเราเห็นภาพกันอยู่ในโซเชียลนะคะร่วมเป็นหนึ่งในเจ้าหน้าที่ป่อเต็กตึงค่ะ
ลงพื้นที่ช่วยเหลือเร่งอบพยพชาวบ้านตั้งแต่ช่วงเย็นวานที่ผ่านมานะฮะ
ก็อยู่กันข้ามวันข้ามคืนนะคะเพราะว่างานมันยังไม่เสร็จเรียบร้อยนะคะ
พื้นที่ยังไม่ปลอดภัยแล้วก็เห็นว่าไม่ได้ช่วยแค่ชาวบ้านนะคุณผู้ชม
เพราะว่าแน่นอนมีน้องหมาน้องแมวที่ชาวบ้านแถวนั้นบางคน
สัตว์เลี้ยงนี่สำคัญนะ สัตว์เลี้ยงที่บ้านเนี่ยบางคนเอาออกมาไม่ทัน
หรือว่าไม่รู้จะเอาน้องไปฝากไว้ที่ไหนนั่นเองนะฮะ
เช่นเดียวกับสองพี่น้องฝาแฝดค่ะคุณผู้ชมฝันดีฝันเด่น
จากทีมใจถึงใจคนไทยไม่ทิ้งกันค่ะพี่เขาลงพื้นที่ไปช่วยเหลือ
ทั้งการดับไฟแล้วก็เร่งอพยพประชาชนนะคะ
ออกมาที่ศูนย์อพยพอยู่กันยาวค่ะตั้งแต่ตีสี่เมื่อวานนี้
จนถึงตอนนี้เนี่ยพี่ยังคงช่วยดูแลประชาชนผู้ประสบภัยกันอยู่นะฮะ
ส่วนอีกหนึ่งท่านค่ะคุณชายอดำหม่อมราชวงศ์เฉลิมชาตรียุคคล
และอาสาสมัครเพจเราต้องรอดค่ะได้มีการจัดตั้งศูนย์อบพยพ
ช่วยเหลือดูแลพี่น้องประชาชนด้วยนะคุณผู้ชม
ส่วนทางด้านศิลปินดาราอีกท่านหนึ่งน้องเขื่อนเคลติกนะคะ
ก็เปิดโฮสเทลค่ะจริงเนี่ยเป็นธุรกิจส่วนตัวของครอบครัวน้องนะคะ
น้องบอกว่าตั้งใจเลยให้ผู้อพยพที่มีปัญหาเรื่องที่พัก
เข้ามาพักฟรีจำนวนห้าห้องนะคะเพราะว่าโฮสเทลของน้อง
ไม่ได้เป็นแบบธุรกิจใหญ่โตอะไรเท่าที่สะดวกแล้วก็
ใครที่อยู่ในพื้นที่ไหนก็ลองติดต่อสอบถามกันไปดูก่อนนะคุณผู้ชมเนาะ
เชื่อว่าทานน้ำใจเนี่ยส่งไปแน่นอนนะคะตลอดทั้งวันนี้
เป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วยนะคะ